มีคนร้ายบุกเข้าไปที่ร้านขายของชำขับรถกระบะไป
กระหน่ำยิงใส่เจ้าของร้านขายของชำที่จังหวัดพัทธลุง
คือยิงใส่เนี่ยเขาวิ่งหนียังไล่ตามไปยิงเขาจนเขาเสียชีวิต
ตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับนะคะใครแจ้งเบาะแสจนนำมาสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
ห้าหมื่นบาทเลยค่ะเพราะว่าคนร้ายพฤติกรรมอุกอาจมากจริง
เจ้าของร้านขายของชำในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังร้านค่ะแล้วก็ไล่มาจนถึงหน้าร้านเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอกองเลือดเจอปลอกกระสุนปืนสงครามเกลื่อนเต็มพื้น
ก็เก็บเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีเก็บไว้ได้ยี่สิบห้าปลอกอะค่ะ
แล้วก็มีร่องรอยกระสุนถูกรถยนต์รถเก๋งยาริสสีขาวที่จอดอยู่ข้างบ้าน
เนี่ยรอยกระสุนยังแบบเต็มรถเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้น
รู้ว่านายวิชาญผู้ตายเนี่ยค่ะนอกเหนือจากเป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้ว
ยังประกอบธุรกิจค้าส่งสุกรขุนด้วยก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจหรือเปล่า
คนร้ายก็เลยมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มกว่าค่ะ
ปิดร้านขายของชำเรียบร้อยนายวิชาญเจ้าของร้านก็ไปที่ลานหลังร้าน
จ่อไปเกลี่ยหินอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็นั่งพักตรงไม้หินอ่อน
คนร้ายขับรถกระบะมาค่ะคาดว่าคนร้ายต้องมากกว่าคนนึงแน่
ไปจอดบนถนนสายควนปริงซึ่งหนึ่งในคนร้ายก็เดินลัดไป
ซุ่มอยู่ที่กอกล้วยด้านหลังหลังร้านขายของชำอะค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่นายวิชาญเกลี่ยหินอยู่หลังร้านพอดีห่างกันแค่ห้าเมตร
ซุ่มอยู่แบบนี้นะคะเอาปืนเอ็มสิบหกลงมาด้วย
แล้วกระหน่ำยิงใส่เลยอะ เนี่ยนายวิชาญกำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่
กระสุนเข้าที่ลำตัวแขนมือหลายนัดมากสุดท้ายก็เสียชีวิต
และคนร้ายก็หลบหนีไป หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามขยายผลนะคะหาสาเหตุหาชนวนเหตุที่ทำไมคนร้ายถึงมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
ก็ไปสอบปากคำภรรยาสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตอนนี้สอบปากคำไปสองปาก น้องสาวภรรยาของนายวิชาญผู้เสียชีวิต
นางสาวกาญจนาอินทองแก้วอายุสามสิบเก้าปี บอกว่าหลังนายวิชาญเจ็บจากกระสุนปืนเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่ตายนะคะตอนโดนยิงนัดแรกแรกเขาวิ่งหนีครับ
หลบเข้าไปในบ้าน แต่คนร้ายเนี่ยยังวิ่งไล่ยิงจนเสียงดังสนั่นนะคะ
จนสุดท้ายนายวิชาญก็เสียชีวิตน้องภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังว่านายวิชาญ
ซึ่งเป็นพี่เขยนิสัยดีมากนะคะเป็นคนอัธยาศัยดี
ร่าเริงเป็นที่รักของเพื่อนบ้านไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ดังนั้นถ้าจะถามว่ามันเป็นปมเหตุเรื่องของการทำธุรกิจค้าส่งสุกรขุนหรือเปล่าเนี่ย
เขามองว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจในครอบครัวค่ะ
ไม่ใช่ธุรกิจใหญ่โตอะไร
เป็นธุรกิจใหญ่ไม่สูง ก็ไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่ค่ะ
ถ้าปัญหาที่ที่รับที่รับรู้ก็คือไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเรื่องเงินเรื่องเงินอะไรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็คือจ่ายกันตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีปัญหากันติดค้างเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีนะเรื่องเงินเป็นคนอาจจะใส่ใส่ดีเป็นคนแบบว่าเออแบบ อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนอารมณ์ดี
กับใครนะคะ แต่ตำรวจบอกแบบนี้เลยนะว่าลักษณะการก่อเหตุเนี่ยคนร้ายดูเหมือนว่าจะต้องโกรธแค้นผู้ตายหนักมากอะ

แบบให้เขาตายแน่แน่นะคะพลตำรวจรีธรัชชาถมปัต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงก็เลยบอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องของความโกรธแค้นตอนนี้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของปมชู้สาว
แต่ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของความขัดแย้งในธุรกิจการค้าหมูนะคะรวมถึงประเด็นอื่นด้วย
ซึ่งการทำงานของทางตำรวจล่าสุดได้ระดมกำลัง
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเจ้าหน้าที่สภ.นาขยาดขยายผลทุกทางเลยนะคะ
รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างพยานที่เป็นวัตถุพยานพยานบุคคลตรวจสอบกล้องวงจรปิดและตั้งรางวัลนำจับค่ะ
ถ้าใครแจ้งเบาะแสคนร้ายนำมาซึ่งการจับกลุ่มคนร้ายได้ได้รางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทนะคะ